ต้องยอมรับว่าคนพูดถึงกันทั้งเมือง
คือมันไม่ใช่แค่เรื่องการวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างเมามันสนุกปากอะไรนะฮะ
แต่มันคือเรื่องของผู้ชายคนนึง

ที่ทำไมถึงปล่อยให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น

ล่าสุดมีคลิปในงานแต่งงานของฝ่ายสามีที่ฝ่ายเมียหลวงเขาบุกไปเนี่ย

ไปดูก่อนนะฮะว่าเป็นยังไงนะครับ
คือคลิปตรงนี้เนี่ยเป็นคลิปที่แม่ของเจ้าเบ่าแม่แท้เลยนะ

ภรรยาหลวงเนี่ยเดินเข้าไปในงานที่พระกำลังสวดอยู่
เป็นการสวดอวยพรคู่บ่าวสาวอะ
ก็เนี่ยฮะแล้วผู้คนก็เริ่มมองแล้วเริ่มเดินเข้าเดินออกเริ่มแบบรู้สึกแล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า

แล้วมันก็ไปต่อด้วยคลิปที่เมื่อวานนี้ท่านคงเห็นกันแล้ว

ที่แม่เนี่ยไปหาลูกชายที่กำลังนั่งฟังพระสวดกับเจ้าสาวอยู่เนี่ยฮะ
เนี่ย

พ่อรูปเนี้ย เราก็ไปหาท่านมาแล้วนะ ค่ะ ใช่ท่านเป็นเจ้าอาวาสเลยนะ
เดี๋ยวท่านรอฟังนะครับว่าหลวงพ่อท่านว่ายังไง
เพราะจริงท่านก็ดูกระอักกระอ่วนอยู่เหมือนกันตอนทำพิธีเนี่ย
คือถ้าเปรียบเป็นไปดูมวยนี่ก็อยู่ติดขอบเวทีเลย
ริงไซส์ค่ะโอ้โห นี่ฮะ
ที่เหลือก็คือเหตุการณ์ที่ฝ่ายของภรรยาหลวงเนี่ยเขาไลฟ์เฟซบุ๊คใช่ไหม

เรื่องราวก็อย่างที่ท่านทราบนะฮะคือภรรยาเนี่ยก็อยู่กับสามีที่เป็นตำรวจก็อยู่กันด้วยดีนี่แหละ

อยู่บ้านหลังเดียวกันมีลูกสองคนคืนนี้ยังนอนอยู่ด้วยกันเที่ยงคืน
สามีบอกว่าแต่งชุดเรียบร้อยบอกจะไปเข้าเวร ใช่
แต่รู้ข่าวระแคะระคายมาแล้วว่าจะไปแต่งงาน
เช้าตามไปดูเอาแต่งจริงเอาทะเบียนสมรสไปด้วยแล้วก็บุกเข้าไปในงานนี่นะฮะ
ใช่ค่ะซึ่งวันนี้เราได้คุยกับฝ่ายภรรยาหลวง
ฝ่ายตำรวจคนนี้เขาก็ออกมาพูดเหมือนกัน

ไล่ไปไล่ไปทีละตัวละครเลยนะคะไปเจอคุณจอยวัยสามสิบสามปี
คนที่เป็นภรรยาหลวงเขาก็เปิดใจคุยกับคุณศักดิ์สิทธิบุญรัฐผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะ
บอกขอพูดผ่านสื่อเป็นครั้งสุดท้ายถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น

ณตอนนี้ที่บอกนะคะว่ายังยังไม่ได้คิดเรื่องอนาคต
ยังไม่ได้คิดเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่งเพราะว่าเมื่อวานนี้เหตุการณ์มันก็ชุนละมุนเนอะ
มันก็แบบตกใจอะ คือตอนนี้ก็ยังไม่ได้คิดอะไรแล้วเจตนาเราตั้งแต่แรก
เราก็คือเราตั้งใจที่ว่าเราฟ้องเมียน้อยอยู่แล้วกับสามีเราก็ไม่ได้ดำเนินการอะไร
ก็เคารพสิทธิ์ในการตัดสินใจของเขาเพราะยังไงเราก็ยังต้องอยู่บ้านพ่อแม่เขาอยู่ดี
แล้วก็ลูกอยู่ดี ก็ยังใช้ชีวิตปกติทั่วปกติไปอะค่ะ
มีการติดต่อมาไหมคะ ไม่มีค่ะ
แล้วถ้าเขาติดต่อมาจะคุยไหมพี่ไม่คุยค่ะไม่ขอคุย
ให้ให้ดำเนินการตามกฎหมายเหรอใช่ให้กฎหมายดำเนินการเลยไม่ขอคุย
มันมีรายงานว่าในลักษณะของการแต่งงานครั้งนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ย
เพราะมันมีความลับบางอย่างของพี่ผู้ชายกับพี่ผู้หญิงที่เปิดเผยไม่ได้แต่คนสนิทรู้
อันนี้ไม่ทราบไม่ทราบจริงค่ะ ไม่ทราบเลยเพราะว่าสามีทำตัวปกติมากไม่ทราบเลย
แต่เคยเตือนเขาไหมคะกับผู้หญิงคนนี้เคยเตือนเขาไหม
เตือนค่ะเตือนหลายรอบแล้ว เตือนแบบตัวต่อตัวอย่างนี้ไหม
เตือนตัวต่อตัวเตือนทั้งจดหมายเป็นรายลักษณอักษรให้ทนายส่งจดหมายไปค่ะ
ใช่มีเป็นจดหมายเป็นรายลักษณอักษรเป็นหนังสือเลยตามที่เคยชี้แจงไปแล้วในข่าว
ตอนนี้เห็นบอกว่าได้รับผลกระทบในส่วนของเด็กของลูกนะว่ามีเพื่อนล้อ
ใช่ค่ะเด็กก็จะได้รับผลกระทบมากในเรื่องจิตใจตอนนี้
เพราะว่ามันมีอีกมันหลายอย่างเนอะทั้งในสังคมแล้วไหนจะแบบด้านจิตใจอีกอะไรอย่างนี้ค่ะก็ยังตั้งตัวกันไม่ได้จริงๆ
ก็ก็พยายามคุยกันว่าเรื่องมันเป็นอย่างนี้เราต้องยอมรับผลที่ที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตอะไรอย่างนี้แต่ก็เป็นกำลังใจให้เขาอยู่แล้วแล้วก็เป็นหลักให้เขาอยู่แล้วปกติเราก็เป็นหลักให้เขาอยู่แล้วแม่ยึดความถูกต้องเป็นหลักค่ะแล้วแม่ก็คืออยู่ข้างเราตลอดเผชิญแบบอยู่ด้วยกันมา รู้ว่าสิ่งไหนผิดสิ่งไหนถูกแล้วก็รู้เรา เหมือนเป็นแม่ลูกกันจริงๆอะ เจอเรื่องทุกข์

ที่มันอยู่บนศีลธรรมอะ ใช่ เรื่องเกิดขึ้นจนถึงณเวลานี้ติดต่อพี่เปาได้ไหมคะ แล้วคิดว่าเขาจะกลับมาบ้านไหม ยังไม่ได้ติดต่อค่ะ อืม ไม่คิดอะค่ะ ไม่ได้คิดว่าเขาจะกลับมา ถ้าเขาดูอยู่จะบอกอะไรเขาคะพี่ ไม่มีเรื่องอะไรจะบอกเพราะว่าเหมือนคุยกับเขาไปแล้วในงานแล้ว แล้วก็คุยมากันมาตลอดแล้ว พยายามคุยแล้วเตือน

ช่วงตอนที่แม่กำลังตบเหมือนพี่จอยเข้าไปคุยกับพ่อแม่ฝ่ายแล้วมีการวางทะเบียนสมรสให้ดู ใช่ใช่ใช่ใช่ตามเข้าไปทีหลังแล้วเหมือนประมาณว่าชี้แจงให้พ่อแม่ฝ่ายหญิงรู้ว่า เจตนาที่เรามาเนี่ยเรามาชี้แจงชี้แจงเราไม่ได้ต้องการมา วิวาทหรือว่าจะมาทำร้ายข้าวของเรามาชี้แจงในฐานะที่เรามีทะเบียนสมรส แล้วพ่อแม่ว่าพอเราเอาวางชี้แจงแล้วเขาว่า
ยังไงบ้างคะ เราพูดเลยไหมคะเขาก็คืนทะเบียนสมรสนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าเอ่อออกไปก่อนได้ไหม นี่ค่ะคำบอกเล่าจากคุณจอย ภรรยาหลวงที่ต้องเจอกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดนะ เธอบอกว่าทั้งตัวเธอและแม่สามีเองตอนนี้สภาพจิตใจก็ยังย่ำแย่อยู่ แต่เธอบอกเธอโชคดีจริงๆ ที่มีแม่สามีคนนี้ สมควรแล้วที่ชาวเน็ตและทุกคนยกย่องให้เป็นแม่สามีดีเด่นแห่งครับอืม ครับ อืม

เขาบอกว่าขอเป็นเสียงก็แล้วกันไม่พร้อมออกหน้าหรอฮะผมไม่ขอให้สัมภาษณ์แบบมาเห็นกันต่อหน้าต่อตาเห็นกันแบบตัวเป็นเป็นนะเพราะว่าเรื่องราวมันก็เครียดนั่นแหละนะครับอ่าท่านผู้ชมครับเมื่อช่วงบ่ายวันนี้ครับทีมข่าวไทยรัสทีวีที่จังหวัดชายนาฬนะครับได้พูดคุยทางโทรศัพท์กับ

กับภรรยาที่มีทะเบียนสมรสหรือไม่ หมู่เปานะครับบอกว่าตอนเนี้ยเมื่อเหตุการณ์มันบานปลายมาขนาดนี้ ผมขออยู่เป็นคนกลางอยู่ตรงกลางก็แล้วกัน ไม่เลือกที่จะอยู่กับใครทั้งสิ้น
ลูกสาวสองคนที่มีกับภรรยาคนแรกที่มีทะเบียนสมรสเมียหลวงเนี่ย
ยืนยันว่ายังไงจะส่งเสียเลี้ยงดูให้ถึงที่สุดตามหน้าที่ของพ่ออย่างสุดกำลัง
ก่อนอื่นผมต้องกราบขอโทษทุกคนเลยครับขอโทษสังคมด้วยแล้วก็
ขอโทษทางครอบครัวแล้วก็ทางฝ่ายหญิงเลยครับ
สำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นน้องเปาบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่มีใครเกี่ยวข้องใน
เรื่องที่มันเกิดขึ้นเราขอรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียวเลย
ใช่ครับมันเป็นความผิดของผมคนเดียวครับ

ถ้าจะโทษใครหรืออะไรให้มาโทษที่ผมคนเดียวครับ
สำหรับน้องที่เป็นเจ้าสาวในคลิปเนี่ย
คือวันนี้เนี่ยกระแสสังคมค่อนข้างโจมตีหนักพอสมควร
เรามีอะไรอยากจะบอกจะขอความเมตตาจากสังคมไหมฮะ
ก็จริงแล้วเรื่องทั้งหมดมันเกิดเพราะผมคนเดียวครับ
อยากให้มองมาพุ่งเป้ามาหาผมคนเดียว
เพราะว่าผมเป็นคนผิดตั้งแต่เริ่ม
ผมคนเดียวเลยคือทางฝ่ายอื่นเขาไม่ได้รู้เรื่องเกี่ยวข้องด้วยเลยครับ
เราจะกลับไปหาลูกหาเมียไหมพี่ถามจริง

แต่ว่าหมู่เปล่าเนี่ย ไม่ใช่แค่บุคคลคนธรรมดาทั่วไปฮะ ค่ะ

เขาจะมีเรื่องของจริยธรรมนะฮะ

เดี๋ยวให้ดูผังอีกทีนึงนะครับ
เส้นทางความรักสามเศร้าของหมู่เปล่านะครับ

มีลูกสองคนกับภรรยาที่จดทะเบียนสมรสกันถูกต้องตามกฎหมายแต่งงานกัน
อยู่กินกันมาสิบหกปีนะฮะคือคุณจอยเนี่ยบอกว่าเนี่ยอยู่กันมาจนแบบโอ้โหลูกคนโตอายุสิบห้านะฮะ
ก็พอจะรู้ระแคะระคายอะไรมาบ้างในช่วงขวบปีที่ผ่านมาเกี่ยวกับเรื่องของสามี

อยู่บ้านของคุณแม่ของหมู่เปล่า

หมู่เปล่าก็แต่งชุดข้าราชการบอกจะไปเข้าเวรสุดท้ายอ้าวนี่ฮะ
ทางฝั่งขวามือเลยฮะลูกศรที่โยงไปนู่นนะครับ ไปแต่งงานกับเจ้าสาวอีกบ้านหนึ่ง เลยนะคะ
เข้าเวรกับแต่งงานนี่คนละเรื่องเลยนะคะ นี่นะฮะ
อ่า เดี๋ยว ฟังเสียงอีกครั้งนะฮะฟังชัดๆนะครับ
หมู่เปล่าที่ให้สัมภาษณ์ กับเรากับทีมข่าวไทยรัฐทีวีแต่บอกว่าขอขอให้สัมภาษณ์ทางเสียงโทรศัพท์ก็แล้วกัน
นะฮะ ฟังชัดๆอีกครั้งนะครับว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นณขณะนี้เนี่ย หมู่เปาว่ายังไง
ก่อนอื่นผมต้องกลับขอโทษทุกคนเลยครับขอโทษสังคมด้วยแล้วก็ขอโทษทางครอบครัวแล้วก็ทางฝ่ายหญิงเลยครับ
สำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นน้องเปาบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่มีใครเกี่ยวข้องใน เรื่องที่เกิดขึ้นเราขอรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียวเลย
ใช่ครับมันเป็นความผิดของผมคนเดียวครับ ผมขอรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียวครับถ้าจะโทษใครหรืออะไรให้มาโทษที่ผมคนเดียวครับ
สำหรับน้องที่เป็นเจ้าสาวในคลิปเนี่ยคือวันนี้เนี่ยกระแสสังคมค่อนข้างโจมตีหนักพอสมควรเรามีอะไรอยากจะบอกจะขอความเมตตาจากสังคมไหมฮะ
ก็จริง ๆ แล้วว่าเรื่องทั้งหมดอะมันเกิดเพราะผมคนเดียวครับ อยากให้มองมาพุ่งเป้ามาหาผมคนเดียว เพราะว่าผมมาเป็นคนผิดตั้งแต่เริ่ม ผมคนเดียวเลยคือทางฝ่ายอื่นเขาไม่ได้รู้เรื่องเกี่ยวข้องด้วยเลยครับครับพี่ มันมาถึง เราจะกลับไปหาลูกหาเมียไหมพี่ถามจริง

ว่าขออยู่ตรงกลางเหมือนกันนะพูดเหมือนกับว่าเป็นคนกลาง
แล้วฝ่ายหญิงเขาทะเลาะกันจริงไม่ใช่ไหม
คือคือถ้าจะเอาจริงเนี่ย
คุณจอยภรรยาหลวงเนี่ยนะเมียหลวงเนี่ยนะ
บอกว่าตัวเธอไม่ได้มีปัญหากับฝ่ายหญิงนะ

ที่ไปที่บ้านของงานบ้านวันงานเนี่ย
คือต้องการไปถามสามีจริงจริงค่ะ

เพราะถามตั้งแต่ตอนเที่ยงคืนก่อนจะออกไปเข้าเวรแล้ว
ที่บอกว่าจะไปเข้าเวรอะ บอกว่าจะทำอะไรเนี่ย
คิดให้ดีนะจะเอาอย่างนี้ใช่ไหม
แต่สามีก็ไม่ได้พูดอะไรแล้วก็บอกว่าจะไปเข้าเวร
ไม่มีอะไรหรอก สุดท้ายเนี่ย
พอได้ทราบข่าวมาว่าเออเขามีงานจริง

ถึงเห็นกับตาว่าเออมันเป็นอย่างนั้นจริง
ค่ะ นะฮะแต่หมู่เปล่าณวันนี้เนี่ยบอกว่า
โทษผมคนเดียวอย่าไปโทษฝ่ายไหนเลย
โทษผมคนเดียวนี่แหละขอรับผิดชอบคนเดียว
ทำหน้าที่คือจะเป็นพ่อดูแลลูกสองคน
ก็คือเอาว่าณตอนนี้ไม่เลือกใครเลย
ก็เหตุการณ์มันเกิดขึ้นแล้วใช่ไหมฮะ
แต่ถ้าจะเอาเข้าจริงจริงเนี่ยผมว่าณขณะนี้เนี่ย
เปล่าก็คงจะ คงจะคิดได้แล้วล่ะว่า

เราได้ไปคุยกับพ่อของคุณจอยด้วยนะคะ

พ่อตาของหมู่เป่า พ่อตาวัยห้าสิบสี่ปีบอกว่าอ่าพ่อตาฮะพ่อตา
ก่อนหน้านี้ก่อนที่เปล่าจะมาเป็นตำรวจ
ก่อนจะมาเป็นหมูนี่นี่คือคุณพ่อของคุณจอยนะ
พ่อตาของหมู่เปล่าบอกก่อนที่เปล่าจะมาเป็นตำรวจเนี่ย
เปล่านี่น่ารักมากเลยนะขยันช่วยกันทำมาหากิน
คือลำบากมาด้วยกันอะเปล่าไม่เคยดื่มเหล้าไม่เคยสูบบุหรี่เลยนะ
เป็นลูกเขยที่น่าชื่นชมมากมากคนหนึ่ง แต่พอรับราชการเป็นตำรวจเนี่ย
อันนี้พ่อตาบอกนะคะเปล่าเปลี่ยนไปอะเปลี่ยนไปจากหน้ามือเป็นหลังมือ
เริ่มมีเรื่องผู้หญิงเข้ามาหนึ่งคนบ้างสองคนบ้างคือเข้ามาเรื่อย
พ่อเองก็ไม่ได้ว่าอะไรพ่อก็เป็นผู้ชายเหมือนกัน
พ่อก็พอเข้าใจแหละว่าเออผู้ชายมันก็ต้องมีกันบ้างนิดหน่อย
โอ้โหแต่นี่ถึงขั้นผูกข้อไม้ข้อมือแต่งงานกันเลยเหรอ
พ่อบอกสงสารลูกสาวตัวเองมากสงสารหลานสาวทั้งสองคนของตัวเองด้วย
แล้วแบบนี้จะอยู่กันยังไงพ่อเองเนี่ยต่อเติมบ้านรอไว้เลย
เผื่อถ้าเกิดลูกสาวอยู่ฝั่งบ้านสามีบ้านของเปล่าแล้วลำบากใจกลับมาอยู่กับพ่อก็ได้
แต่พ่อตาเองก็บอกนะคะว่าโชคดี โชคดีที่แม่สามีก็คือแม่ของหมู่เปาอะ
เป็นคนดีมากดีกับลูกสาวพ่อมากดีเหมือนเป็นแม่ลูกกันจริงรักกันจริง
ไม่ยอมเข้าข้างลูกชายตัวเองทั้งที่เป็นคนผิด
ก็พ่อบอกว่าเอาที่ลูกสาวสบายใจอยากจะอยู่ที่ไหนก็ได้พ่อไม่ว่า
เอาเป็นว่ายังไงก็ตามถ้าไม่สบายใจมาอยู่บ้านพ่อก่อนก็ได้พ่อต่อเติมไว้แล้ว
ถามพ่อว่าพ่อโกรธไหมมีคนมาทำกับลูกสาวพ่อแบบนี้
พ่อบอกโกรธสิโกรธอยู่แล้วมันเสียหายกันไปหมดน่ะ
ฝากไปถึงหมู่เปล่าหน่อยละกันครับในฐานะที่เป็นลูกเขยพ่อนะอืม
คิดดีนะ คนเราทำผิดก็กลับมาได้ เลือกให้ดี
ถ้าเลือกฝั่งนู้นฝั่งนู้นก็คือคุณโบคือเจ้าสาว
ถ้าเลือกฝั่งนู้นก็จะเสียครอบครัวไป
ถ้าถามถึงตัวพ่อพ่อยินดีให้อภัยเสมอ
คิดได้เมื่อไหร่มาคุยกับพ่อมาขอขมาลาโทษ
แล้วกลับมาเป็นครอบครัวกันใหม่แต่ย้ำเลยนะ
ว่าถ้าคิดได้กลับมาแล้วขอคำมาลาโทษเป็นครอบครัวกันใหม่แล้ว
แล้วยังมีเรื่องผู้หญิงมาเกี่ยวข้องอีก
คราวนี้พ่อเอาเรื่องถึงที่สุดนะพ่อไม่ยอมแล้วนะ
เมื่อก่อนดีมากเลยแบบเขาดีเนอะ
คือไม่ไปไหนไม่เที่ยวไม่เตะมา
ตอนหลังนี่มันเปลี่ยนไปเยอะไง

เห็นลูกสาวเป็นอย่างนี้ครับเรารู้สึกยังไงครับ
โหเสียใจเนอะคนเป็นพ่อเป็นแม่
ลองคิดดิถ้าเป็นหัวอกของคนคนนั้นมั่ง
ผมบอกตรงนะ ผมสงสารผู้หญิงคนนั้นนะ
ที่ว่าเหมือนกับว่าลูกสาวผมไปสร้างตาบาปให้เขาแต่ทีนี้เขา
แต่เขาไม่นึกถึงว่าเขาสร้างตาบาปให้ลูกกับหลานผมเนี่ย
ลองคิดลองยองคิดย้อนกลับไปเนาะปกติ

มันเหมือนกับว่าเขาละอายใจหรือยังไงนะตั้งแต่เมื่อก่อนแล้ว
แล้วจะเข้ามาก็คือแบบมันเหมือนกับว่า
ผมไม่ชอบตรงที่ว่าเขาชอบมาด่าลูกสาวผมนี่นะ
บอกไว้เลยนะคือพูดตรงเลยบางทีเนี่ยตรงนี้เนี่ย

แล้วลูกสาวผมต้องหักรถหลบลงชนต้นไม้อะ

เลาะกันมาแล้วลูกสาวผมก็จะขี่ขึ้นทางเนินนั่นน่ะ

ตั้งแต่นั้นมาผมก็บอกเลยบอกถ้าทำอย่างนี้อีกไม่ต้องเลย
แต่ปกติเขาก็ไม่เคยเข้าไม่เคยมาคุยในบ้านนี้เลย
เพราะผมจะเป็นคนเอาหลานเอาลูกมาเลี้ยงที่นี่ใช่ไหมล่ะ
ลูกเขาคนเล็กอะไอ้ตัวเล็กกันเมื่อกี้เนี่ย

เสียใจมากเลยครับก็ดีเลยแหละ
ถ้าเขากลับตัวได้กลับใจได้เนอะเราก็อยากให้แบบ
หลานเราจะได้ดีด้วยลูกสาวเราก็ดีด้วยเนาะ ให้กลับมาเป็นครอบครัวเดียวกัน ใช่

อยากจะบอกว่าให้นึกถึงตอนที่ว่าลำบากตอนที่ก่อนที่จะมาเป็นตำรวจอะเนาะ ตอนที่อยู่ด้วยกันกับลูกสาวผมอะ
อยากให้เขาสำนึกตรงนั้นมั่งและให้เห็นความดีของลูกสาวผมมั่ง
มาถึงจุดที่ว่าเขามาได้ตรงนี้
ผมอยากให้เขานึกถึงตรงนั้นมากกว่า
ว่าลูกสาวผมเขาลำบากกันมาขนาดไหน
พอไม่ใช่ว่าพอเขาได้ดีปุ๊บ

แล้วเรื่องเรื่องลูกเขาอีก
ก็แสดงว่าหมู่เปล่าเนี่ยก็คงจะไม่ได้เป็นตำรวจมาตั้งแต่เริ่มแรก
แต่ว่าคุณพ่อบอกว่าช่วงหลังพอเป็นตำรวจแล้วก็รู้สึกว่าเปลี่ยนไป
แต่ความจริงคงไม่ได้หมายถึงเรื่องของการเป็นตำรวจหรอกใช่ไหมฮะ
ตำรวจที่เขาประพฤติปฏิบัติดีเนี่ยมีเยอะแยะเลยนะฮะ
ไม่ได้เกี่ยวกับว่าอาชีพตำรวจจะทำให้คนเปลี่ยนไปเนาะ
อาจจะมองว่าพอมีฐานะมั่นคงขึ้นหน้าที่การงานดีขึ้นเนี่ยแล้วเริ่มเปลี่ยนไป
โดยลักษณะของการมีผู้หญิงคนอื่นถึงขั้นไปเข้าพิธีสมรสเนี่ยคุณพ่อบอก
แต่ก็พร้อมที่จะให้อภัยนะ สำหรับพ่อตาของหมู่เปล่านะครับ ค่ะ
ท่านผู้ชมครับ ย้อนไปดูคลิปคลิปนี้หน่อยนะฮะ คลิปที่แม่ของหมู่เปาอะ ค่ะ
แม่แท้เลยอะ เนี่ยฮะ เข้าไปในงานที่พระกำลังสวด เนี่ยฮะ ในพิธีมงคลสมรสของบ่าวสาวฮะ
คนก็บอก หลวงพ่อ ช่วงเวลานั้นหลวงพ่อจะรู้สึกยังไงก็ไม่รู้นะฮะ

ใช่คือจะเห็นว่าหลวงพ่อแกลืมตาแล้วก็เงยหน้า
ต่อหน้าพระเลยอะ อ่า
เรื่องของฝ่ายเจ้าสาวท่านนี้เนี่ยเราก็ตามให้นะฮะ ค่ะ
วัดท่าชัยนะฮะ ค่ะ พระครูสมุพงยศ ภรรยาโนท่านเจ้าวาดวัดท่าชัย
รูปนี้ครับท่าน อยู่ในพิธีเจริญพระพุทธมนต์ ในงานพิธีมงคลสมรสของบ่าวสาวในคลิปด้วย
ท่านเป็นเจ้าวาดนะครับนี่ท่านก็อยู่ ที่หัวแถวเลยของพระที่นั่งสวดตามพระอันดับนะฮะ
ตามลำดับของพระตามอาวุโสของเจ้าวาดด้วยนะครับ ตอนนั้นก็เอ๊ะทำไมหลวงพ่อถ้าเป็นเราเราจะหยุดหรือไม่หยุดดีนะ
แต่หลวงพ่อท่านก็สวดต่อ หลายคนพูดเหมือนกันว่าอุ้ยนี่ถ้าถ้าตัวเขาแบบอยู่ในตำแหน่งที่หลวงพ่ออยู่นี่คงจะหยุดสวดไปแล้ว
ทุกคำถามของท่านคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัตน์ผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยไปถามให้ นะฮะไปถามท่านเจ้าวาดวัดท่าชัยนะครับ ค่ะ
ว่าเออหลวงพ่อระหว่างเจริญพระพุทธมนต์ ตอนนั้นเออเกิดยังไงอะไรยังไงขึ้นหลวงพ่อท่านบอกว่าก็ตั้งใจที่จะเจริญพระพุทธมนต์นะ
แล้วก็สำรวมจิตใจให้เป็นสมาธิให้มากที่สุดเพื่อให้เกิดพลังแก่พุทธมนต์ระหว่างที่สวดมนต์สวดคาถากันอยู่เนี่ยนะครับ
ระหว่างที่กำลังหลับตาสวดอยู่ตอนนั้นจิตก็เริ่มเป็นสมาธิแล้ว แล้วมีเสียงมากระทบแว่วที่หู
หลวงพ่อบอกว่าทีแรกคิดว่าเออเด็กมันเถียงกันหรือเปล่า บ้านงานบางทีเด็กเยอะ สักพักเออเสียงมันเริ่มหนักขึ้น ค่ะ
มันใกล้ เรื่อย เป็น ยังไงคะก็เลย ลืมตาขึ้นมาดู ว่าเกิดอะไรขึ้นปรากฏว่าโอ้โหตอนนั้นเนี่ยฮะทางฝั่งแม่ของเจ้าบ่าวเนี่ย มาทวงสิทธิ์ ของลูกสะใภ้ คนแรกของเขาคืน
ตอนนั้นเนี่ยหลวงพ่อบอกว่าก็ได้ยินนั่นแหละที่แม่เขาคุยกับลูกนะ ก็เริ่มรู้แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น ค่ะ
แต่จะหยุดสวดเลยเนี่ยแม่สวดมนต์แล้วมันไม่จบบทเนี่ยงานมันจะล่ม มันจะไม่ดีนะครับก็เลยตั้งสติสวดมนต์บทนั้นให้จบ
คือเอาให้จบบท ค่ะ ไม่อยากแบบหยุดค้าง
ว่าถ้าดูให้ดีนะตัวหลวงพ่อเองเนี่ยยังได้โบกมือไล่ให้โยมเนี่ยเขาออกไปข้างนอก
โยมแม่ของเจ้าเบ่าที่มาเนี่ย คือประมาณว่าส่งสัญญาณไปว่ามีอะไรเนี่ย
ก็ไปพูดไปจาไปเจรจากันดีทางแม่ของเจ้าเบ่าเนี่ยเขาก็เห็นพอดี
แม่ของเจ้าเบ่าเขาก็เลยได้สติแล้วก็เดินออกไปข้างนอก
สัญจสหัสเกปัญจสัตตสหัสสานินะฮะก็ยังถึงบทนั้นพอดี ระหว่างที่อาตมาสวดไปก็ตั้งสมาธิอย่างเต็มที่เลยนะโยมนะอ่า
ตั้งจิตตั้งใจจนมันหลับตาสวดตอนแรกอะ
มันก็ได้ยินเสียงแว่วๆมากระทบที่หู เสียง จุกจิ๊กจุกจิ๊กก็เหมือนที่คิดว่าเด็กในบ้านน่ะเขาเถียงอะไรกัน
เสียงชักหนักขึ้นก็ลืมตาขึ้นมา
พอลืมตาขึ้นมาก็เป็นภาพอย่างที่ปรากฏไปในสื่อเมื่อวานนี้

ฟังก่อนว่าคนที่เข้ามามาตบเนี่ยเป็นใคร

พอรู้ปุ๊บจากการฟังนะโอ้
แม่ของฝ่ายเจ้าบ่าว
เขาเป็นตัวแทนของลูกสะพ้ายเขาซึ่งเป็นภรรยาหลวง
แล้วก็หลานเขามาทวงสิทธิของความถูกต้อง
นะฮะอันนี้อัตมาก็ต้องชื่นชมเขาด้วย

เพราะปกติเนี่ยคนเราเนี่ยส่วนใหญ่พ่อแม่

ไปแล้วเราจะมาจกกลางลำ
ทั้งที่เหตุเกิดเฉพาะหน้าเราเนี่ยก็เสียชื่อพระ
ถึงยังไงยังไงก็เอาขอให้จบบทนี้ไปก่อนนะแล้วคอยเรา
ค่อยคลายคลายมนต์ลงและรีบสรุปให้จบให้ไวที่สุด
ฉันเนี่ยตั้งสติอย่างมั่นคงเลย จิตฉันเนี่ยมู ฉันกำหนดกำหนด
มนต์เนี่ยวิ่งเป็นตัวหนังสือเลย นะตอนสวดเนี่ยตัวหนังสือเนี่ยวิ่งอย่าง
โปรแกรมคอมพิวเตอร์เลย แต่ละท่อนแต่ละท่อน พอได้ยิน
เสียงพอเราลืมตาขึ้นมาเอ๊ะนี่มันอะไรกันเนี่ย
นี่ฮะคือท่านจ้าวาดวัดท่าชัยพระครูสมุพงยศ
ภรรยาโน คือสวดมนต์พิธีต่างๆเนี่ย พระท่านที่ได้รับนิมนต์ไปเนี่ยกิจนิมนต์เนี่ยท่านก็จะกำหนดไว้แล้วว่าจะสวดมนต์มนต์ไหนบ้าง บทไหนบ้างอะไรบ้างเนี่ย ค่ะ บทไหนยังไง อ่า
หลวงพ่อท่านบอกพอเห็นเหตุการณ์เนี่ย จังหวะที่ว่าจะไปตามจังหวะเนี่ยไปแบบปลื้ดปลื้ดปลื้ดเลย
เป็นฝ่ายแม่สามีพาลูกสะพ้ายพาภรรยาหลวงมาทวงสิทธิ์คืนจากลูกชายของตัวเอง
นี่นะฮะท่านเตือนเลยฮะบอกอย่าหาทำ อย่าหาทำ จงรักครอบครัว ถูกต้องนะครับ ค่ะ จงรักครอบครัวนะคะ
ท่านจ้าวาดวัดท่าชัยนะครับบอกว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับท่านก็ไม่คาดคิดมาก่อนว่าจะเจอเรื่องลักษณะแบบนี้ตั้งแต่บวชเรียนมาสิบหกพรรษาเนี่ย มีกิจนิมนต์ไปงานแต่งงานมาเป็นร้อยๆงานนี่เป็นงานแรกที่เจออย่างนี้นะ ฮะ ส่วนเจ้าบ่าวเนี่ยหลวงพ่อท่านบอกก็ทำผิดชัดเจนนั่นแหละศีลข้อสามอะ ค่ะ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีนะฮะการละเว้นซึ่งการ
ผิดในกามเนี่ยเรื่องนี้นะฮะผิดเต็มๆเลยนะฮะศีลห้าข้อเนี่ยข้อสามนี่ผิดเลยนะฮะท่านบอกว่าเจ้าบ่าวเนี่ย อย่าหาทำไม่ดีเป็นทุกข์ทำแล้วเกิดทุกข์สงสารเด็กด้วยฮะ ที่เป็นลูกของฝ่ายชายนะ
ทำให้เด็กเนี่ยเกิดปมด้อยเกิดปัญหาสังคมปัญหาเยาวชนต่างๆจงซื่อสัตย์กับคู่ครองนะเป็นการผิดศีลข้อที่สามกาเมสุมิจฉาจารามันอัปมงคลตั้งแต่ที่คิดจะแต่งก่อนที่จะมาแต่งแล้วฮะ อัปมงคลตั้งแต่คิดและคิดที่จะนอกใจภรรยาหลวง
อีกครั้งนะฮะเจ้าวาดวัดท่าชัย อย่าหาทำ ค่ะ
จงรักครอบครัว อันนี้คือฝากบอกเตือนสติถึงทุกคนนะไม่ว่าจะ
เป็นผู้หญิง ใครก็ตาม ผมว่าใช้ได้หมด ใช้ได้หมดฮะเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ย
ก็อย่างที่เห็นเนี่ยมันสะท้อนแล้วก็เป็นอุทาหรณ์ได้ว่า
เรื่องราวมันโอ้โหมันเต็มไปด้วยความวุ่นวายตามมา
ใช่ค่ะ เราก็พยายามไปหาบุคคลที่อยู่ใกล้ตัวทั้งฝั่งของเจ้าสาวเจ้าบ่าว
และภรรยาหลวงนะคะเราไปเจอกับพี่สาวของหมู่เปล่าอะค่ะ
ก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวคือไม่ได้ให้สัมภาษณ์หรอกแต่ก็คุย
แต่ว่าเธอก็ไม่อยากออกหน้าอะไรเท่าไหร่เหมือนกันนะคะ
บอกว่าตั้งแต่เกิดเรื่องเนี่ยไม่ได้คุยกับน้องชายเลย
ถ้าถามเธอเธอไม่รู้เหมือนกันว่าใจน้องชายเนี่ยจะเอายังไงจะเลือกใคร
หรือจะอยู่ตรงกลางอย่างที่เขาพูดเอาไว้
แต่ในฐานะที่เป็นผู้หญิงเหมือนกันพี่สาวบอกเข้าใจหัวอกน้องสะพ้ายนะ
พี่สาวบอกแบบนี้นะคะที่ผ่านมาเนี่ยน้องชายไม่เคยเจ้าชู้เลยนะ
ก็เห็นอยู่กินกับจอยก็คือภรรยาหลวงมาตั้งแต่เด็ก
แต่พอสอบติดตำรวจประกอบกับน้องชายเราเนี่ยหน้าตาก็ดี
ตั้งแต่นั้นแหละก็เริ่มมีบ้างมีเรื่องผู้หญิงเข้ามาประปราย
แล้วจะบอกไว้แบบนี้นะคะมันไม่ใช่เรื่องของคนแค่สองคนหรือสามคนนะคะ
มันกระทบไปวงกว้างมากพี่สาวหมู่เปล่าบอกแบบนี้
แม้กระทั่งครอบครัวเธอก็ได้รับผลกระทบเพราะอะไร ทำไมฮะ

ถูกถูกแซวถูกเพื่อนที่โรงเรียนที่โรงเรียนแซวบอกเอ้ยอาเป็นข่าวนี่อาไปมีโลกสองใบนี่
แล้วเด็กตัวเล็กโดนเพื่อนรุมแซวแบบนั้นสภาพจิตใจเป็นยังไง
นี่นางไม่นับลูกสาวของหมู่เปล่าที่คนหนึ่งอยู่ในช่วงวัยรุ่นหัวเลี้ยวหัวต่อสิบห้าขวบ
กับอีกคนคือวัยเรียนรู้จดจำห้าขวบนะคะ
นี่แหละฮะมันส่งผลกระทบไปหมดทั้งครอบครัวนะครับ
ทุกผู้ชมครับวันนี้คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ไปที่บ้านงานแต่งอีกครั้งนะฮะ

งานแต่งงานนี้ครับท่านผู้ชมครับ
คือ ที่บ้านเนี่ยเก็บเต็นต์ละนะอุปกรณ์ข้าวของต่างที่ใช้ในงานแต่งเนี่ยนะฮะ
พี่ชายของฝ่ายเจ้าสาวของหมู่เป่าเนี่ยนะฮะ
วันนี้ก็ออกมาพบกับคุณศักดิ์สิทธิ์นะฮะ
กับสื่อมวลชนบอกว่าทางครอบครัวยังไม่พร้อมที่จะให้ข้อมูลจริง
ส่วนน้องสาวสภาพจิตใจตอนนี้ก็ย่ำแย่มาก
พ่อกับแม่สภาพจิตใจก็ย่ำแย่มาก
นั่งร้องไห้กันมาสองวันติดแล้วตั้งแต่เกิดเรื่อง
ไม่พร้อมจะพูดคุยอะไรมากกว่านี้จริง
ในมุมของพี่ชายของเจ้าสาวของหมู่เป่าเนี่ยบอกว่า
ในมุมของพี่ชายนะ ก็ทำได้ก็คือให้กำลังใจน้องสาว
แล้วยังไม่รู้ด้วยว่าจากนี้ไปเนี่ยจะไปอะไรยังไงกันต่อ
เนื่องจากตัวของฝ่ายชายเองอะเจ้าบ่าวอะหมู่เปล่าอะ
หายเงียบไปเลย ทางครอบครัวฝั่งเจ้าสาวเนี่ยยังไม่รู้เลยว่า ค่ะ
ฝ่ายชายเนี่ยเขามีเมียแล้วนะ คือจะให้ขอโทษ
ก็พูดได้ไม่เต็มปากเต็มคำเอาว่าจริงพี่ชายของฝ่ายเจ้าสาวเขาบอกอะ
เพราะทางฝั่งนี้ไม่รู้จริงว่าฝ่ายหมู่เปล่าเนี่ยเขามีเมียแล้ว
แต่ถ้าอีกฝั่งนึงจะมาคุยอะไรกันเนี่ยก็พร้อมจะคุยนะ
แต่ตอนนี้ถ้าจะมาณวันนี้เลยเนี่ยสภาพจิตใจตอนนี้ไม่ไหวจริงๆนะฮะแต่
แต่ถ้าจะฝั่งของภรรยาหลวงเขาอยากจะคุยจะเคลียร์อะไรเนี่ยอันนี้พร้อมพร้อมจะพูดคุยแต่ขอเวลาหน่อย
ต้องขอโทษอยู่แล้วใช่ไหมถ้าผิดแต่นี่เราไม่รู้ว่าเขาพูดความจริงหรืออะไรหรือเปล่าเราก็ไม่รู้
แล้วมันจะมีพาหามงหาหมอไหมคะเครียดขนาดนี้อะไรเงี้ย อืม เครียดทั้งพ่อทั้งแม่นะครับตอนนี้ ร้องไห้ตาบวมกันหมดแล้ว เอาตรงพี่หนูถามคำถามนึงนะอย่าว่าหนูนะมันลือกันว่า
ผมไม่รู้เหมือนกัน แต่เขาก็ไม่ได้บอกพี่
ไม่ได้บอกครับ ไม่ได้บอก
เพราะตอนนี้ทั้งพ่อทั้งแม่ร้องไห้ทุกวัน

เราก็อยากจะให้ออกไปพูดความจริง

งานจัดงานนี่คือเงินเราหรือว่ายังไง

พี่รู้มาก่อนว่าน้องพี่จะแต่งงาน

แล้วผู้ชายมาหาน้องบ้างไหม

ไม่รู้เขาโทรติดต่อกันหรือเปล่าก็ไม่รู้

พี่เป็นลูกผู้ชายเนอะพี่มองว่าสิ่งที่ผู้ชายทำเนี่ยมัน
มันเป็นลูกความเป็นลูกผู้ชายไหม

ทนมารับข่าวแบบนี้

อะไรแบบนี้ นี่คือในมุมของเจ้าสาวนะฮะ

ทางฝั่งของเขาเนี่ยเขาไม่รู้จริงว่า

ของเจ้าสาวบอกว่าถ้าเป็นผมนะ
ผมก็จะออกมายอมรับผิดถ้าผมทำผิด
ซึ่งหมู่เปล่าก็ยอมรับผิด ยอมรับผิด ออกมายอมรับผิด

สิ่งหนึ่งที่พี่ชายของเจ้าสาวบอกก็คือ

นั่งกอดคอกันร้องไห้มาสองวัน ค่ะ

เปล่าไปไหน เพราะฉะนั้นเมื่อหมู่เปล่ายอมรับผิดแล้วเนี่ย

ผมขออยู่ตรงกลางไม่เลือกใครทั้งนั้น
เดี๋ยวผมดูแลลูกเองดูแลเต็มที่
ในฐานะพ่อแต่พี่ชาย

แล้วคุณมาแต่งแล้วเกิดเรื่องขนาดนี้คุณยอมรับผิด
แต่ความรับผิดชอบคุณอยู่ไหนคุณหายเงียบไปเลย
นี่นะฮะอ่าเดี๋ยวไปดู

ตำรวจหน่อยก็แล้วนะฮะผู้บังคับบัญชานะ ผู้บังคับ
เนี่ยทางเรารับทราบจากการไลฟ์สดเช่นเดียวกันนะครับ

ของการแต่งงานขณะที่มี
เช่นเดียวกันเหมือนกับที่สื่อทราบอะครับตอนนี้ขั้นตอนของผมเนี่ยหลังจากทราบข่าวแล้วเนี่ยทางผมก็ได้

ยังไง แต่รายละเอียดของการสืบสวนข้อเท็จจริงต้องขออนุญาตยังไม่แถลงนะครับ เนื่องจากว่าอยู่ระหว่างการดำเนินการ ผลเป็นยังไง

เราต้องรวบรวมพยานทั้งหมดครับทั้งฝ่ายของตัวภรรยาตัวแม่ตัวของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
มาสอบ ที่สามารถรู้ในเหตุการณ์ทั้งหมดนะครับมาสอบ
เพื่อให้ได้รายละเอียดว่าเหตุการณ์ที่มันขึ้นคืออะไร
ถึงจะสรุปได้ครับว่าสุดท้ายแล้วมันมีการผิดวินัยหรือไม่

แต่ถามว่าถ้าในการทำงานเป็นคนที่มีความรับผิดชอบคนหนึ่งครับ

ความจริงมันปรากฏแล้วต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายครับ

มันมีกฎหมายไหมว่าถ้าตำรวจทำผิดเชิงชู้สาวหรืออะไรอย่างนี้
มันมีอะไรที่บังคับใช้หรือลงโทษได้หรือเปล่า

พลตำรวจตรียิ่งยศเทพจำนงโฆษกตำรวจบอกเลยค่ะว่า
อ้างอิงข้อมูลพรบตำรวจแห่งชาติพศสองห้า
และระเบียบกตรกำหนดบทลงโทษเรื่องความสัมพันธ์ชู้สาวแบบนี้

โทษคือโดนกักขังสามสิบวัน
ถ้าหญิงหรือชายที่เป็นแบบเป็นภรรยาหรือสามีแล้วไม่เลี้ยงดู

คือเหมือนคุณไปได้ผู้หญิงหรือได้ผู้ชายมาเป็นสามีหรือภรรยาแล้วไม่เลี้ยงดูแล้วทำให้เกิดการเสื่อมเสีย
ถ้าคุณจดทะเบียนสมรสซ้อน โทษคือกักขัง สามสิบ วันเหมือนกัน ยังไม่หมดนะคะ ครับ
ถ้าคุณไม่เลี้ยงดูคู่สมรสและบุตรโดนกักค้างสามสิบวันค่ะ
และถ้าเกิดสมมุติว่าเรื่องราวมันดำเนินไปถึงการหย่าแล้วคุณไม่ปฏิบัติตามข้อตกลงในใบสำคัญการหย่า อืม
มีหลายเฟสนะคะเฟสแรกครั้งแรกโดนภาคทัน
ครั้งที่สองกักยามสามวันครั้งที่สามกักยามสามวันแล้วตั้งกรรมการสอบสวนด้วยนะคะ
นี่เลยย้ำว่านี่คือตามพรบตำรวจแห่งชาติพศ๒๕๖
ผู้บังคับบัญชามีสิทธิ์สั่งลงโทษได้ทันทีถ้ามีการสอบสวนแล้วแล้วเห็นว่าพิจารณาว่าเป็นจริงแบบนั้นน่ะนะคะ
ส่วนในส่วนของข้าราชการทั่วไปก็มีนะคะไม่ใช่แค่ตำรวจอย่างเดียวนะ
อันนี้ของตำรวจโดยเฉพาะแต่ถ้าเป็นราชการทั่วไปค่ะ
มีพรบระเบียบข้าราชการพลเรือนพศสองห้าห้าหนึ่งมาตราแปดสิบ
ระบุไว้เลยว่าข้าราชการมีชู้ถือเป็นการประพฤติชั่วหากถูกร้องเรียนอาจมีผลให้ถูกไล่ออกได้
คือกฎหมายเขาต้องกำหนดกฎเกณฑ์ตรงนี้ไว้เนื่องจากการเป็นข้าราชการ
จะเป็นข้าราชการหน่วยไหนก็แล้วแต่เป็นตำรวจหรือเป็นทหารหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ถือว่าคุณเป็นผู้ที่อยู่ในอาชีพที่มีเกียรติใช่ไหมฮะผู้คนให้ความเคารพนับถือศรัทธา
ก็ต้องเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับสังคมใช่ค่ะใช่ไหมฮะในทุกเรื่องนะทั้งเรื่องของความประพฤติ
การปฏิบัติตัวหรือว่าศิลธรรมเรื่องของการดูแลครอบครัว
คือคนทั่วไปเนี่ยเขายังไม่ให้เลยกฎหมายเขายังไม่ให้จดทะเบียนซ้อนเลย

นี่ฮะทุกผู้ชมครับ วันนี้คุณนฤทธิ์บุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
ได้ไปเจอเพื่อนของ น้องจอยนะฮะน้องจอยภรรยาของหมู่เปล่าอะฮะ
ภรรยาที่มีทะเบียนสมรสนะครับภรรยาหลวง
น้องจอยเนี่ยทำงานอยู่ที่แผนกบัญชีของบริษัทไม้แห่งหนึ่งที่อำเภอเมืองจังหวัดชัยนาธนะครับ
เราได้เจอกับหัวหน้าฝ่ายบัญชีของบริษัทนะครับบอกว่า น้องจอยเนี่ยเป็นเด็กที่ขยันตั้งใจทำงานนะ
โต๊ะทำงานของจอยอยู่ข้างกับคุณก้องกิจเลยนะครับ
ที่ผ่านมาจอยก็เคยมาเล่าเคยมาปรับทุกข์ให้ฟังอยู่บ่อยเรื่องของสามี
ที่ตอนนี้สอบติดได้รับราชการตำรวจ
แต่พักหลังจอยบอกว่าจับได้ว่าสามีเนี่ยน่าจะนอกใจ มี คนอื่นนะฮะ
ซึ่งตัวเธอตัวของคุณก้องกิจกับเพื่อนๆร่วมงานเนี่ย ได้รับฟังก็ ก็พากันปลอบใจนะฮะ
พากันปลอบใจมาโดยตลอด จนกระทั่งเนี่ยมาทราบข่าวว่าฝ่ายชายเนี่ย
ถึงขั้นหนีไปแต่งงานเข้าพิธีมงคลสมรสกับผู้หญิงคนอื่น
แล้วจอยก็เลยตามไปที่งานแต่งงาน ซึ่งเรื่องนี้เพื่อนร่วมงานที่ทำงานกับจอยเนี่ย
ไม่เคยรู้มาก่อนนะครับแล้วปกติจอยเนี่ยเป็นคนใจเย็นนะครับ
คิดว่าวันนั้นจอยคงจะถึงขั้นหมดความอดทนแล้วแล้วคงเสียใจมาก
ที่เห็นสามีเนี่ยถึงขั้นไปเข้าพิธีมงคลสมรสกับผู้หญิงคนอื่น
ตอนนี้ทุกคนก็ได้แต่ให้กำลังใจให้กับจอยเนี่ยผ่านพ้นเรื่องนี้ไปให้ได้
อ้างนู่นอ้างนี่ไม่รู้ว่าอ้างอะไรนักหนา
ใช่ก็บ่นให้ฟังว่ากลับมั่งไม่กลับมั่งบางทีก็กลับเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองอะไรอย่างนี้
ส่วนเขาก็ไม่รู้ แต่เขาก็เพิ่งจะรู้เมื่อประมาณสักสี่เดือนหรือห้าเดือนได้แล้วมั้งว่า มีผู้หญิง
การเรียนของลูกเนี่ยแกเป็นคนจัดการเองทุกอย่างเงินทองนะสามีไม่เคยส่งไม่เคยเสีย
แน่มากน้อง ไม่คิดอะไม่คิดว่าน้องก็คือก่อนที่น้อง เคยก็เตือนอะไรหมายถึงว่าหมายถึงว่าถ้าจะไปหรือว่าจะอะไรอย่างเงี้ย
แบบเคยพูดอย่างนี้ข่าวที่เขาให้มาว่าจะต้องมีการจัดงานอะไรอย่างนี้กันอะไรอย่างนี้
เราก็มาเช็คให้ดีนะมันชัวร์หรือเปล่าถ้าเป็นพี่พี่ก็ยังไม่รู้นะว่าพี่จะทำยังไงแต่พี่ยอมรับนับถือน้ำใจน้องที่ไปได้ขนาดนี้
ก็ยังไงแล้วก็คือก็เอาไปให้สุดอะบางทีครอบครัวปัญหาครอบครัวคนนู้นพูดทีคนนี้พูดทียุแยงก็คือถ้าเราไม่ได้เห็นด้วยกับตาเราเอง
นี่นะฮะท่านผู้ชมครับที่เป็นเพื่อนๆของคุณจอยก็ยังพูดถึงเรื่องว่าโอ้โห ไปถึงงานขนาดนั้นเนี่ยนะฮะ
ใจต้องแบบสุดแล้วจริงๆอะคงจะแบบ หมดความอดทนแล้วจริงๆนะฮะก็อย่างคลิปที่เธอไลฟ์ไปด้วยที่โชว์ทะเบียนสมรสอยู่ด้านหน้างานก่อนจะเดินเข้าไปอะ อ๋อ
นะฮะ นี่นะคะทะเบียนสมรส แล้วกำลังจะผูกข้อมือขายผูกข้อมือเลยค่ะ ไม่รู้ว่าเขาแต่งกันได้ยังไงคะทะเบียนสมรสก็ค่ะ
แต่งได้ไงไม่รู้ทะเบียนสมรสคล้ายอยู่ งงมาก

ก็ต้องไปดูทางฝั่งเจ้าสาวด้วยนะไม่รู้เป็นยังไงบ้าง
ถูกต้องคือเราก็ได้คุยกับพี่ชายไปแล้วถูกไหมคะ
แต่ก็ไปคุยกับเพื่อนของฝั่งเจ้าสาวด้วยนะ
เพื่อนของคุณโบซึ่งเป็นเพื่อนร่วมงานคืออย่างที่บอกว่า
เรื่องเหตุการณ์นี้มันกระทบเป็นวงกว้างมาก

ร้านทองที่เธอทำงานอยู่ตอนนี้โดนถล่มเละเลยนะคะครับอ่า
ทีมข่าวเราไปที่ที่ทำงานของฝ่ายคุณโบค่ะ
เป็นร้านทองแห่งหนึ่งในจังหวัดชายนาฏ
พอทีมข่าวไปถึงเนี่ยก็ไม่เจอคุณโบหรอกนะ
แต่ว่าเจอเพื่อนสนิท เธอก็ให้ข้อมูลบอกว่า
ตอนนี้ทางร้านเนี่ยสั่งพักงานคุณโบอยู่
แล้วก็อยู่ระหว่างสอบสาวราวเรื่องว่าตกลงเกิดอะไรขึ้น
รู้ไม่รู้เกิดอะไรยังไงแบบไหน
คือรู้ไม่รู้ก็ไม่รู้แต่พี่ชายบอกไม่รู้ใช่ไหม
แต่ทัวร์ลงแบบโอ้โห ยับเยินเลยค่ะ
ร้านทองเนี่ยทางเพจเฟซบุ๊กอะไรพวกนี้แบบ

คุณนฤทธิบอกว่าได้คุยกับเพื่อนพนักงานคนสนิทของคุณโบนะคะ
เธอบอกว่าโบทำงานที่ร้านนี้แหละก็เป็นเพื่อนสนิทกัน

ที่ผ่านมาเราก็ถามนะว่ารู้เรื่องรู้เรื่องแฟนของโบไหม

เพื่อนก็บอกไม่รู้จริงไม่รู้เลยว่าไม่รู้ด้วยซ้ำว่าโบไปแต่งงาน
เป็นเพื่อนสนิทนะแต่ไม่รู้แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าโบมีแฟนหรือไม่มี
คบกับใครยังไงแบบไหนเพราะไม่เคยถาม
มองว่าเป็นเรื่องส่วนตัวแต่พอเกิดเรื่องเป็นเรื่องเป็นราวความแตก
ขึ้นมาแบบนี้แล้วเนี่ยก็โทรหาโบเหมือนกันนะ
เท่าที่คุยกับโบเนี่ยน้ำเสียงโบไม่ค่อยดีเลย
คิดว่าน่าจะเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นเหมือนกัน
เชื่อเพื่อนสนิทนะคะบอกว่าเชื่อแหละว่าไม่มีผู้หญิงคนไหนอยากจะตกที่นั่งเมียน้อยหรอก

ทีมข่าวเราก็บอกว่าเออ ลองโทรคุยกับโบให้หน่อยได้ไหมว่าตอนนี้
เขาเป็นยังไงบ้างเขาพร้อมที่จะให้สัมภาษณ์อะไรยังไงหรือเปล่า
แต่ทางเพื่อนก็บอกว่าขอเวลาให้โบหน่อยก็แล้วกัน
โบได้ทำใจหน่อยเพราะว่าเรื่องที่เกิดขึ้นมันหนักหนาสาหัสจริง
บอกด้วยว่าตอนนี้เพจร้านทองโดนถล่มยับเยินทัวร์ลงหนักมาก
บอกว่าเดี๋ยวไม่พาสามีมาซื้อทองที่ร้านดีกว่าเดี๋ยวจะไม่ปลอดภัย
ก็ถึงขั้นตอบว่าพนักงานเลยบอกพนักงานร้านนี้เลวนิสัยไม่ดี
ในฐานะที่เป็นหนึ่งในพนักงานของร้านทองนะ
เธออยากขอความเห็นใจแบบนี้อย่าเหมารวมได้ไหม

ไม่ใช่เรื่องของหน่วยงานองค์กรหรือว่าต้นสังกัดหรืออะไรไม่ได้เกี่ยวกับร้านเลย
และล่าสุดค่ะห้างทองสาขาที่คุณบัวทำงานต้องออกประกาศเลยนะ
ว่า ให้นางสาวโบพ้นสภาพจากการเป็นพนักงานห้างทองตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
และไม่ขอรับผิดชอบต่อการกระทำใดทั้งสิ้นของโบนับจากวันนี้

พนักงานคนหนึ่งที่ทำงานในห้างนะฮะ

ที่ฝ่ายเจ้าสาวเจ้าสาวโบเขาเคยทำงานอยู่เนี่ยนะครับ

บอกว่าก็เคยเห็นนะฮะฝ่ายของหมู่เปล่ากับฝ่ายเจ้าสาวเนี่ยก็มากันบ่อยนะครับ
เธอบอกว่าตกใจมากกับข่าวที่เกิดขึ้นคิดว่า
ที่เห็นก่อนหน้านี้ก็เออเขาก็คู่รักปกติอะ ใช่ไหมฮะ
ไม่คิดว่าเออฝ่ายชายจะถึงขั้นเอ้ามีครอบครัวอยู่แล้ว
เพราะก่อนหน้านี้ทุกเช้าเย็นเนี่ยตลอดหนึ่งเดือนที่ผ่านมานะ
ฝ่ายชายที่เป็นตำรวจเนี่ยจะมารับส่งฝ่ายหญิงที่ห้างเนี่ยเป็นประจำ
เวลาเดินเข้าออกห้างก็เดินจับมือถือแขนกันเหมือนกับคู่รักปกติทั่วไป
ดงออกเหมือนคนรักกันทั่วไป ทุกครั้งที่มาเนี่ยเขาจะมาแค่คนเดียวถูกไหม ถูกถูกค่ะเออแค่เห็นเห็นว่าเขาเขาเขามามารับมาส่งแค่นั้น
เย็น แต่ไม่เคยพูดคุยกันนะ มารับมาส่ง มันมันมันคือมันเห็นตามสายตาไง มารับมาส่งนานไหม นานหรือยังสิบเดือน
ตลอดเดือนหนึ่งที่เห็นก็เห็นตลอดทุกวันไหม
โพสต์ภาพนิ่งของเจ้าสาวก็คือคุณโบ

คือปกติเวลาช่างแต่งหน้าเขาแต่งหน้า

เป็นเรื่องปกติแต่เนี่ยคือพอเรื่องนี้มันเป็นประเด็นขึ้นมา
บอกแล้วว่าคนวงรอบโดนหมดนะคะ
คนเข้าไปแสดงความคิดเห็นต่อว่าเยอะมาก
ต่อว่าด้วยถ้อยคำหยาบคายรุนแรง

อย่าเหมารวมอย่ามาว่าหนู

หนูถูกจ้างไปแต่งหน้าหนูก็ไปแต่งหน้า

รู้ว่าเขาจะแต่งงานกับผู้ชายที่มีสามี

ไปสนับสนุนให้เขาแบบไปแย่งสามีคนอื่นอย่างนี้

หนูอะทำงานอะเวลาเขาจ้างหนูไปแต่งหน้า

เวลารับงานหนูต้องถามลูกค้าก่อนไหมว่า

อันนี้พี่ไปในฐานะเมียหลวงหรือเมียน้อยคะ
แบบนี้เหรออันนี้ช่างเขาก็ขอความเห็นใจ

แต่ว่าเวลาคนมาติดต่องานแหม

ทำผมด้วยไหมไปถึงกี่โมงใช่ไหม

โดนหมดเลยค่ะทีมข่าวเราได้โทรคุยกับช่างแต่งหน้าด้วยนะชื่อคุณแอดค่ะ
บอกโอ้ไม่รู้จริงเลยว่าเขามีปัญหาอะไรยังไงกันมา

ไม่รู้ว่าเมียหลวงเขาบุกมาเอาทะเบียนสมรสมา

ไม่รู้พี่ไปทำงาน หนูก็พูดพูดได้คำเดียวว่า คือเขาจ้างหนูอะแล้วหนูก็ไม่ได้ไปถามรายละเอียดเขาว่าเขาคืออะไรยังไงตอนแรก feel แบบคนแอ
งานหนูก็เอ๊ะทำไมวะทำไมถึงคนติดต่องานมาเยอะจังหรือว่าคนสอบถามอะไรมาเยอะ
จังอะไรเงี้ยบอกอ๋อถึงบางอ้อเลย พอเห็นคลิปวิดีโอพี่ไม่รู้เลยไม่รู้เลยไม่รู้อะไรเลยรู้แต่แค่ว่าเขาเป็นเจ้าสาวเราแค่นั้นแอบเครียดจริงๆนะหนูบอกตรง ท่านผู้ชมครับวันนี้ก็ ไล่กันตามที่เจอแต่ละท่านแต่ละคนนะฮะ ค่ะ
ในมุมเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
เชื่อว่าท่านคงติดตามกันได้แบบทุกแง่มุมได้พอสมควร
แต่ทิ้งท้ายด้วยแง่มุมทางนี้หน่อยนะฮะเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ตรงเนี้ยฮะโลกสองใบของหมู่เปล่าเนี่ยนะฮะ
จนภรรยาหลวงเนี่ยบุกไปถึงงานแต่งที่จะแต่งกับเจ้าสาวคนใหม่เนี่ยนะฮะ
เรื่องเมียหลวงบุกงานแต่งสามีที่แต่งกับผู้หญิงคนใหม่เนี่ยนะครับ
พร้อมทะเบียนสมรสเนี่ย เราไปถามผู้หญิงคนนี้
เมียหลวงลวงสังหาร ตามที่ นักข่าวผู้สื่อข่าวบันเทิงเขาตั้งฉายาไว้ให้
คุณธัญญาธัญเรศเองตระกูลนะครับ คือคุณธัญญาเนี่ยบอกกับเรานะครับบอกว่าโอ้โห ค่ะ
นี่มันเหมือนฉากหนึ่งในละครเลยอะ ไม่คิดว่าชีวิตจริงจะมีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นนะฮะ อืม
ในฐานะที่เป็นภรรยาหลวงเนี่ยคิดว่าเหตุการณ์นี้ยังโชคดีที่แม่สามีเนี่ยอยู่ฝั่งของภรรยาหลวงนะครับ
คุณธัญญาบอกว่าหากเป็นตัวเธอเองนะเธอยังคิดภาพไม่ออกเลยว่าเธอถึงขั้นจะกล้าบุกเข้าไปในงานแต่งงานของสามีหรือเปล่า
ถ้าหากคุณจอย ที่เป็นภรรยาหลวง นั่งอยู่ข้างๆเธอในตอนนี้ถ้าคุณจอยฟังอยู่นะครับ คุณธัญญาบอกว่าอยากเป็นกำลังใจให้นะ ค่ะ
แล้วขอให้เข้มแข็ง แล้วเราจะ ก้าวผ่านเรื่องร้ายไปได้ในที่สุด
มันเป็นไปได้หมดเลยจริงๆนะ พี่ย่าถ้าสมม
แบบพี่ภรรยาหลวงคนนั้นก็อยู่ข้าง

มีลูกสองคนที่เราต้องต้อง

มันก็จะทำให้เราเข้มแข็ง

นะคะ เพราะว่าคือคนทั้งประเทศคือโจมตีอย่างหนัก
เพราะว่ามันสังคมเมืองพุทธเนาะรับไม่ได้กับเรื่องแบบนี้อยู่แล้วอะค่ะ

มีดาราอีกท่านนะฮะที่เราถามความคิดเห็นมุมมองไปนะครับ

คุณหมิงมณิดาเนี่ยบอกว่าคือไม่มีครอบครัวไหนหรอกที่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
ส่วนตัวเธอเนี่ยคงแสดงความคิดเห็นอะไรมากไม่ได้
เพราะว่าไม่ได้อยู่ในบ้านเขาไม่ได้รับรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นของครอบครัวเขา

อยากให้สามีและภรรยาเนี่ยคิดถึงลูกเอาไว้เป็นอันดับที่หนึ่ง